ไปดูเรื่องของไอเดียกันบ้างดีกว่านะครับ
ช่วงนี้เราเองก็ต้องพยายามดิ้นรนนะเนาะ
เอาเป็นว่าสู้กันต่อดีกว่ากับสถานการณ์โควิด สิบเก้า แบบนี้นะครับ
เศรษฐกิจมันก็ยังคงไปได้ของมันในแบบของมันแบบนี้

แล้วยังไงซะไปเจอกับเรื่องของไอเดียต่าง
เราก็มานำเสนอบอกกันเผื่อใครจะนำไปสร้างไอเดีย

เขาบอกว่าไปเจอกับคนที่มีไอเดียเจ๋งทำ
ข้าวราดกะเพรากระบอกไม้ไผ่ครับ
กะเพราเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะเห็นใส่จานมาหรือที่แปลกหน่อย
แบบนี้เหรอคะ แล้วตอนเคี้ยวมันจะกรอบไหมคะ
เคี้ยวไม้ไผ่ไปด้วยก็จะได้อารมณ์ที่สุนทรี
โอ้ย ไม่ต้อง ใครก็กินไม้ไผ่แบบนี้หรอก ที่ไหนเล่า
เขาแค่ใส่มาในภาชนะ ตัว ที่นี่ครับ
ที่นี่ครับตำบลขุนโขนอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี
ที่ร้านเนี่ยชื่อว่าต้นไสสเต็กลุงใหญ่
โอ้สเต็กน่าจะอร่อยนะแต่ทีนี้เขามีเมนูใหม่ไง
ผัดกะเพราที่เสิร์ฟมาในกระบอกไม้ไผ่
เหมือนข้าวหลาม เออเรียกได้ว่ากินกะเพราเป็นบ้อง เออ
เป็นกระบอกดีกว่า ไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่ เป็นกระบอกก็ได้จ้ะ

เหมือนข้าวหลามจริง เห็นไหมวิธีทำทำไงนี่นี่นี่ตามเชฟเข้าไปเลยครับ
คุณผู้ชมครับวางข้าวลงไปก่อน ห่อด้วยใบตองวางเอาใบตองลาลองไว้ ใส่ใบตองเหรอใบ
ใบตองรองเอาไว้ เออ ใช่แล้ว ค่ะ จะได้หอมด้วยสะอาดด้วย
ใช่แล้วแล้วยังไงต่อนี่นี่ลาดด้วยกะเพราลงไปเลยแบบนี้
แค่นี้ สบายนะแล้วความสะอาดไม่ต้องกลัวเลยเพราะว่าเขาเอาตัวกระบอกไม้ไผ่เนี่ยนะฮะ
ไปทำการล้างฆ่าเชื้อทำความสะอาดแล้วไปตากแห้งอีกต่างหาก
ไม่ธรรมดาเจ้าของร้านนะครับก็บอกว่าหลังจากร้านเนี่ยเจอกับพิษโควิดสิบเก้าเข้าไป
รายได้ก็หดหายไปกว่าครึ่งเลยนะก็เลยมีไอเดียใหม่ขึ้นมา
ปรากฏว่าได้รับการตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดี
โดยลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาเนี่ยก็ชื่นชอบในความแปลกใหม่ของจานกระบอกไม้ไผ่แบบนี้
แถมยังราคาถูกแค่สิบเก้าบาทอะ เออมันไม่แพงไง โอ้ยถูกใจด้วย
ใครสนใจจะลองไปทานนะครับร้านอยู่ที่บริเวณถนนพหลโยธินหลักกิโลเมตรที่
ขาเข้าอำเภอพระพุทธบาทนะจ๊ะเปิดทุกวันตั้งแต่สิบโมงเช้าจนถึงสามทุ่ม
เอางี้แล้วกันให้ดูเนี่ย ไปลองทานกันได้รวมไปถึงเป็นไอเดียต่างๆคุณขายอะไรอยู่แล้วคุณลองพัฒนาไอเดียผลิตภัณฑ์ที่คุณมีอยู่ให้มันเข้าค่ะ
ยุคให้มันเข้ากับสมัย เรียกได้ว่าคุณก็มีโอกาสที่จะอยู่รอดต่อในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้
เรียกว่ารู้จักการปรับตัว นะคุณผู้ชมยังไงก็ลองหาไอเดีย เนาะ